ไปดูเรื่องของวัยรุ่นกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะเวลาเราเอ่ยคำว่าวัยรุ่น
มันจะมาในเรื่องของการตีรันฟันแทง เออนั่นสิฮะ
แล้วเนี่ยนะคะวัยรุ่นที่เขาบอกไปเจอกันโดยบังเอิญบังเอิญ
แม่มีทั้งมีดไม้มีทั้งปืนก็ซัดกันสิคะ โอ้โห
คุณผู้ชมมันอยู่ตรงร้านสะดวกซื้อ โอ้โหพนักงานร้านสะดวกซื้อบอก
โอ้ซวยเลย มาตีกันตรงนี้ ใช่ กันหมดอืมนี่เป็นร้านสะดวกซื้อที่
แถวตลาดครุในนะคะอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
วัยรุ่นสองกลุ่มแล้วค่ะอะบอกชื่อเลยกลุ่มนึงนะ
ชื่อว่านายรังสรรค์อายุสิบแปดปีเนี่ยนายรังสรรค์เข้ามากับเพื่อนอีกคนนึง
อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นอาริกันนั่นแหละนะคะมีชื่อว่านายกฤษดาอายุสิบห้าปี
กลุ่มของนายกฤษดาเนี่ยเขาพาเพื่อนมามากันสองคันรวมสี่คน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเจอกันโดยบังเอิญบังเอิญจากนั้นทำไงอะ
ก็เป็นอาริกันก็วิ่งไล่ตีกันดิคะ
กลุ่มนายรังสรรค์ใช้มีดไล่ฟันกลุ่มของนายกฤษดาค่ะแล้วเขาหนีตาย
หนีตายเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วกลายเป็นว่า
กลุ่มของนายกฤษดาน่ะยิงปืนสวนออกมาเลยครับ
กระสุนไปถูกขาขวาของฝ่ายคู่อรินะคะ

เจ้าที่กู้ภัยไปถึงอะเนี่ยก็ต้องช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ตำรวจสพพระประแดงบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ

และเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำผู้บาดเจ็บทั้งสองราย
ต้องติดตามตัวคนก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีนะคะ
สองฝ่ายนี้เขาเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ที่บอกบังเอิญมาเจอกันนั่นแหละค่ะ